เราไปที่จังหวัดยะโสธรครับคุณผู้ชมครับ

ถ้าพูดถึงที่ยะโสธรหมู่บ้านนี้เขารู้กันหมดเลย
เพราะว่าหมู่บ้านนี้นะครับใช้เวลาว่างช่วงการทำไร่ทำนานะครับ
ผลิตสากกระเบือและครกไม้ออกขายสร้างรายได้เดือนละแสนกว่าบาทเลยทีเดียว
ชาวบ้านในพื้นที่จุดนี้ครับก็คือบ้านโคกวิไลตำบลสามัคคีอำเภอลงนกทาจังหวัดยโสธร ครับ
เกือบทั้งหมู่บ้านครับมีอาชีพเสริมจากการทำไร่ทำนา
ด้วยการทำสากกระเบือและครกไม้หลากหลายขนาดออกขายตามออเดอร์นะครับ
โดยไม้ที่ทำนำมาทำสักกระเบือเป็นไม้เกลี้ยงนะครับ
น้ำเกี้ยงหรือว่าต้นรักใหญ่ที่มีสีสันสวยงามเหมือนไม้พยูง
หาได้ตามหัวไร่ปลายนานำมาตัดให้ได้ขนาดและใช้เครื่องกึงไม้ที่ดัดแปลงขึ้นเองให้เหมาะสมกับการใช้งาน
แต่ละวันสามารถผลิตสากกระเบือขนาดธรรมดาได้คนละไม่ต่ำกว่า สามร้อย อัน

หรือถ้าเป็นสากไซส์จัมโบก็ทำได้วันละหนึ่งร้อยอัน
ราคาขึ้นอยู่กับขนาดมีตั้งแต่ สิบถึงห้าสิบ บาท
มีพ่อค้ามารับซื้อถึงบ้านนำไปขายทั่วประเทศครับ
ส่วนครกไม้ก็ผลิตทั้งครกขนาดใหญ่ที่ใช้เป็นครกตำส้มตำ
ตำน้ำพริกและยังมีครกเล็กที่ใช้เป็นครกบดยาหรือเป็นครกให้เด็กเล่นได้ด้วยนะครับ
ครกใหญ่ราคาขายเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท ส่วนราคาสูงสุดนะครับอยู่ที่ หกร้อย บาท
คกบดยาขายคู่กับสากชุดเล็กนะครับชุดละสิบห้าบาท
แต่ละเดือนนะครับดูสิครับเขาทำแบบนี้นะฮะ
โอ้โหผมรู้แล้วเพราะว่ามีคนพูดถึงเยอะว่าหมู่บ้านคกสาก
หมู่บ้านครกสาก อยู่อำเภอนี้เองใช่ใช่นะครับขึ้นชื่อ

พอกึงเสร็จปั๊บขยายเป็นรูปคก

ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านอนุรักษ์ด้วยนะครับ
ในการประกอบอาชีพดั้งเดิมของชาวบ้านเขานะครับ